ราวแปลกในวันของการเลือกตั้ง

มันมีมันมีบุคคลที่อาจจะไม่ได้รับเชิญ
หรือว่าใครสักคนเอ๊ะหรือสักตัวหนึ่ง

ไม่แน่ใจต้องไปดูค่ะว่าเขาไปทำอะไรที่นั่น

เนี่ยกำลังสนุกสนานเลยนะ
เดินดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กโชว์ความน่ารักอยู่ที่บริเวณสาราการประเรียน
วัดควรสบายจังหวัดกระบี

คือที่นั่นเป็นหน่วยเลือกตั้งที่ยี่สิบเก้า
ค่ะเขาก็ไปตั้งครูหาเลือกตั้งกันภายในวัดใช่ไหม
วัดโรงเรียนหลายแห่งก็ถูกจัดแต่งเป็นสถานที่เลือกตั้ง
แล้วก็เรียกได้ว่าประชาชนเนี่ยนะคะ
ก็เห็นภาพความน่ารักของเจ้าตัวนาคเนี่ย

เพราะว่าแหมใครจะไปคิดว่าจะไปเจอตัวนาคที่ครูหาเลือกตั้ง

ไม่ได้สนใจนะไม่ได้เกรงกลัวอะไรทั้งนั้นทั้ง
กลัวคนด้วยค่ะถ่ายใกล้ขนาดนี้
ว่านะน่าจะเป็นนาคเจ้าถิ่น

น่า จะหิว ด้วยตอนนี้กินอย่างเดียวเลย เรา ต่างหาก
ทั้งกินทั้งเล่นน้ำนี่ไง

ค่ะแบบเขาใกล้ชิดคุ้นเคยกับคนไง

เป็นนาคที่อยู่ใกล้บุญสายบุญนาคสายบุญนาคสายบุญ
ก็เป็นสีสันเป็นความสุขของคนที่ไปเลือกตั้ง
บางทีเครียดเอ๊ะจะเลือกพักอะไรดี

กันไปแล้วก็ค่อยไปเลือกตั้งนะเป็นสีสันของวันเลือกตั้งที่เกิดขึ้นด้วย
ใช่ค่ะน่ารักดีแขกไม่ได้รับเชิญอยากจะไปเลือกตั้งกับเขาเหมือนกันครั้งหนึ่ง